อีกหนึ่งประเด็นคือเรื่องของการไลฟ์ยิงตรงจากดูไบสู่ แอล เอ

ครบรอบวันเกิดของอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรครบรอบ เจ็ดสิบ ปีนั่นเองนะคะ
ทีนี้มันมีคำถามสำคัญว่าหลังจากนี้จะวางมือทางการเมืองไหมยังไง
ซึ่งเมื่อวานนี้นะคะคุณทักษิณก็มีการตอบไลฟ์สดนะคะของคุณจอมเพชรประดับอดีตสื่อ
โดยนายทักษิณชินวัฒน์ก็ได้ตอบคำถามถึงท่าทีการเมือง
ระหว่างที่ให้สัมภาษณ์ผ่านทางสกายจากดูไบ

ก็บอกว่าแม้ว่าจะอายุ เจ็ดสิบ ปีแล้วเนี่ยยังแข็งแรง

แล้วก็ต้องรักษาสุขภาพให้แข็งแรงทั้งกายแล้วก็จิตใจ
เพราะมีอีกฝ่ายพยายามจ้องทำลาย

ทำได้แค่ให้กำลังใจพักเพื่อไทย
ที่มีสายเลือดมาจากภักดิ์ไทยรักไทย
แล้วก็เป็นคนไทยที่ห่วงประชาชน
มีสิทธิ์วิพากษ์วิจารณ์เรื่องต่างได้
อยากให้ฟังตอนที่คุณทักษิณไลฟ์หน่อยค่ะ

นี่ไงคุณผู้ชมคำถามนี้แหละคือหลายๆคนก็คาใจว่าจะวางมือทางการเมืองหรือไม่
คุณทักษิณก็บอกค่ะมือก็วางตลอดไม่ได้มีบทบาทได้แต่ให้กำลังใจแล้วก็สนับสนุนนะคะ
แล้วนอกจากนี้เนี่ยยังพูดถึงการใช้กฎหมายและการตีความทางกฎหมายในไทยด้วย
ว่าถ้าหากยังปล่อยให้ทำแบบนี้ความขัดแย้งก็ไม่ยุติสันติภาพก็ไม่เกิดขึ้น
สิ่งที่อยากได้ก็คือกติกาและกรรมการที่เป็นกลางมีจัญญาบัน
พร้อมยืนยันด้วยนะคะว่าส่วนตัวของนายทักษิณเนี่ย
ก็พร้อมให้คำแนะนำกับทุกคนแหละโดยเฉพาะรัฐบาลต้องการหรือเปล่า
คำแนะนำน่ะเพราะเนื่องจากว่าปัญหาเศรษฐกิจตอนนี้มันเปลี่ยนไปเยอะ
ต้องก้าวให้ทันเพราะไม่สามารถใช้นโยบายที่สมัยพักไทยรักไทยเป็นรัฐบาล
เคยทำได้อีกแล้วนะคะท่านก็ยืนยันมาแบบนั้น
ใช่ค่ะ ทีนี้ในโลกโซเชียลเนี่ยนะคะ ใน ไอ จี ของลูกสาว
ลูกสาวทั้งสองคนเนี่ยคุณอิ๊งอิ๊งชินดิฉันก็เข้าไปดูเนี่ย
คุณอุ้งอิ๊งก็มีการโพสต์รูปคุณพ่อสวดมนต์ถวายพระไตจีวร
แล้วก็เทียนพรรษาเนื่องในวันคล้ายวันเกิด
เนี่ยค่ะในวันเกิดครบ เจ็ดสิบ ปีของคุณพ่อ แล้วก็แฮชแท็กเจ็ดสิบยังแจ๋ว
อกจากนั้นคุณอุ้งอิ๊งก็ได้มอบของขวัญวันเกิดให้กับคุณพ่อ
มีคนรักมากมายรอบตัวพ่อคือหลักในชีวิตของลูก
คือแรงใจคือกำลังใจคือทุกอย่าง
เรายังคงรักแล้วก็ดูแลกันแบบนี้ตลอดไป
ลูกสาวคนเล็กแต่งงานแล้วแต่ยังคงขออ้อนพ่อแบบเดิม
เพิ่งเบื่อลูกซะก่อนนะคะรักพ่อที่สุด
นอกจากมีการทำบุญแล้วเนี่ยทางลูกสาวคนโตบ้างละกันค่ะ
คุณเอม คุณเอมพินทองทา ก็มีการโพสต์บอกว่า
ลูกทุกครั้งที่มีเรื่องท้อใจเนี่ยมักจะได้พลังจากการดูวิธีใช้ชีวิตของคุณพ่อเป็นแบบอย่าง
ไม่ว่ากี่ครั้งที่คุณพ่อเจออุปสรรคสิ่งท้าทายต่าง
รวมไปถึงความไม่ยุติธรรมมากมายที่พ่อได้รับ
แต่พ่อก็ยังไม่เพียงแต่ดำเนินชีวิตด้วยรอยยิ้มต่อไปได้
พ่อยังมีพลังล้นเหลือแผ่พลังบวกไปอย่างทุกคนด้วย
แล้วก็เนี่ยค่ะมีมอบของขวัญให้กับคุณพ่อ
หลายคนมองคุณทักษิณแล้วก็บอกว่าเอ๊ะไม่เห็นเปลี่ยนเลย
หน้าตายังสดใสไม่เหมือนอายุเจ็ดสิบ
อาจจะเป็นไปได้ว่าห่างการเมืองมานานเลยไม่เครียดนะ
เออ ถ้าเกิดว่ายังทำการเมืองอยู่นี่อาจจะมีริ้วรอยมากกว่านี้ก็ได้นะ ค่ะ
ก็ตอนนี้ยังคงเป็นที่สนใจอยู่ไม่ว่าจะไปอยู่ไหนก็ตามสำหรับนายกทักษิณอดีตนายกนะคะ